การซ้อมของทีมชาติไทยครับเพื่อเตรียมทีมในเอเชียนคลับ
ก็ยังซ้อมเต็มทีมไม่ได้นะครับเพราะว่ากวินธรรมสัจจานันท์นั้น
ยังร่างกายไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่ากวินนั้นก็เดินทางนะครับ
อยู่ในแคมป์เก็บตัวกับทีมแล้วก็ให้แพทย์เช็คอย่างละเอียดนะครับ
ซึ่งความพร้อมของทีมชาติไทยบรรดาผู้เล่นเนี่ยสามารถซ้อมกันแบบเต็มทีมได้แล้ว
ทีมในลีกของเบลเยี่ยมนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่า ร่างกายเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริง
แต่ว่าแพทย์ประเมินอาการเนี่ยดูแล้วยังไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าต้องค่อยๆในการรักษาและก็ประเมินไปนะครับ
เพราะว่าอยากจะช่วยทีมเหมือนกันในช่วงโทรนาเมนต์เริ่มขึ้น
สำหรับการตัดตัวผู้เล่นนะครับให้เหลือ ยี่สิบสาม คนจะมีขึ้นในช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
หลังเกมอุ่นเครื่องกับทีมไทยฮอนด้าก่อนจะประกาศรายชื่อในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ
เกมที่สองเจอกับบาเรนสิบมกราคมแล้วก็สิบสี่มกราคม
พบกับธรรมศาสตร์ยังบลัดแชมป์จากดิวิชั่นหนึ่ง
เก่งใหญ่เจอเก่งเล็กครับซึ่งธรรมศาสตร์ก็จะขึ้นชั้นมาเล่นในลีกสูงสุด
ฤดูกาลหน้าด้วย พีเด็ดแรกครับการท่าเรือที่มีสองนักเตะต่างชาติ
แต่กว่าจะได้ประตูขึ้นนำต้องรอจังหวะนี้ครับ
นาทีสุดท้ายของพีเรียดจากการทำประตูของธนากูลวิเชียรกุล
จากนั้นกลับมาผ่านไปสองนาทีในช่วงพิเศษที่สองครับ
ธนพลบันดีเพชรเพิ่มสกอร์ให้กับการท่าเรือนำสองต่อศูนย์
ธรรมศาสตร์ก็สู้ได้ดีนะครับเริ่มจะมีความหวังเหมือนกัน
พวกเขากล้าเล่นครับเด็กๆชุดนี้น่ากลัวเหมือนกัน จุดตินันรักษาทรัพย์ครับดาวเตะทีมชาติ ยู ยี่สิบ ยิงขึ้นมาครับสองต่อหนึ่ง นาทียี่สิบสี่จากนั้น
การท่าเรือมาได้เพิ่มอีกสองลูกครับจากแรนโกเมสนาที ยี่สิบห้า แล้วก็วัชระไลศรีนาที สามสิบ
แต่ว่าธรรมศาสตร์ก็มาได้ประตูเหมือนกันครับ
จากสุภกรบวร รัชดากุลนะครับ
ดีกรีดาวซันโวยูลีกล่าสุด ยี่สิบ ประตู ยิงคืนให้
ในเวลา สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้ก็มีการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ
ยังคงดำเนินต่อไปแข่งแบบ ทุกวันนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยครับ